อัปเดตข่าวสารบนโลกโซเชียลกันต่อเลยนะคะคุณผู้ชม คลิปนี้เป็นคลิปหวาดเสียวเหมือนกันนะคะ
เป็นวินาทีที่มีคนที่อยู่บนท้องถนนบันทึกเอาไว้ได้ คนขับขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างเขาผาดโผน
ยกล้อค่ะ ไปดูเหตุการณ์ก่อนเลยค่ะ
ไม่ใช่ประเด็นนะ เออเออ จะหนีกูไปไหนล่ะ เออ ไม่ต้องหรอกไม่ต้องไปอยู่หลังโบสถ์เลยอะ
คือหวัดเสียว ยกข้างแต่ก็แอบขำไปด้วยนิดหน่อยว่าเออมันดูเป็นภาพที่หาได้ดูได้ยากเหมือนกันนะคะ เออ คือ
ใช่ ยางแบนหรือเปล่าขายของหรือเปล่า
เป็นกิมมิคหรือเปล่าโชว์ลีลาอะไรหรือเปล่านะคะ
นี่ก็เป็นลีลาค่ะที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงโชว์ผาดโผน

ยากนะ ยากนะ เรากำลังสงสัย เอ๊ะทำยังไงนะคะ เออ
ก็นี่เป็นเหตุการณ์ที่ถนนสายบางกรวยไซน้อยจังหวัดนนทบุรีค่ะ
ไม่ได้ใกล้ๆด้วยนะคะ ระยะทางยาวเลย
แต่ประเด็นคือยกทำไมไม่ได้มีแบบว่า
ใครคอยเชียร์ดูหรือแบบคือยกให้ใครดูอะ นั่นน่ะสิ
ในภาพนะคะจะเห็นว่าลีลานุ่มคนนี้ไม่ธรรมดาค่ะ
ขับยกล้ออยู่ในเลนขวาขับมาได้ระยะหนึ่งแถวหน้าหมู่บ้านนันทิชา
ใกล้ปั๊มน้ำมันปตทก็เปลี่ยนเลนมาอยู่เลนซ้าย
ทั้งที่สังเกตดีคุณผู้ชม

ยังยกอยู่ลอยเหนือพื้นนะคะไม่เกรงกลัวอันตรายเลย
ทั้งที่ก็มีรถวิ่งมาบนถนนมากมายนะคะ
ซึ่งคุณผู้ชมแม้มันจะดูเป็นของแปลก
พฤติกรรมแบบนี้ไม่สมควรทำนะคะ
เพราะเป็นการสุ่มเสี่ยงต่ออุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น
แล้วก็ที่สำคัญการต่อเติมรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
ยังเข้าข่ายผิดกฎหมายอีกด้วยค่ะ
เพราะว่าตามพระราชบัญญัติจรจรทางบกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สิบสี่
กำหนดเอาไว้ว่ารถใดที่จดทะเบียนแล้ว
ห้ามมิให้เปลี่ยนแปลงตัวรถหรือส่วนใดส่วนหนึ่งของรถ
ให้ผิดไปจากรายการที่จดทะเบียนไว้
แต่เจ้าของรถนำรถไปให้นายทะเบียนตรวจสอบสภาพก่อน
ถ้าฝ่าฝืนเนี่ยมีโทษปรับ ห้าร้อย บาทนะคะ อืม
อย่าเอาแต่คึกขนองเหมือนกันนึกสนุกอยู่ดี
นึกจะยกก็ยก นึกจะโชว์ก็โชว์คือ

หรือเขาทำร้านแบบ กาแฟหรือเปล่ายกล้อ ค่ะ ยก
ถ้านึกถึงยกล้อดิฉันจะนึกถึงเครื่องดื่ม
แต่ก่อนเป็นผู้สื่อข่าวประจำรัฐสภา
แล้วก็จะมีร้านขายน้ำชื่อร้านป้าจุกอยู่ในโรงอาหาร

ไปสั่งน้ำอยากดื่มโอเลี้ยงใส่นม

จุกเอาโอเลี้ยงใส่นมที่มันใส่นมจืดนมสดที่มันไม่ใช่

ป้าจุกหันมายกล้ออะไรนะป้า ยกล้อคือ ไม่รู้ นี่เออ ยก

ยกล้อแบบนี้ได้แต่ยกล้อแบบนั้นอันตราย นะคะคุณผู้ ชม ถูก ค่ะ